แล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องด้วยหลังจากที่สวนสาธารณะในบริเวณบ้าน
กลายเป็นจุดหมายปลายทางของบรรดาผู้ที่เล่นเกมเสมือนจริงนี้
จนทำให้เดือดร้อนแล้วก็เกิดความรำคาญเป็นอย่างมากนะครับ
คู่สามีภรรยาชาวอเมริกันจากเมืองเซนต์แคลร์ชอร์สในรัฐมิชิแกนทางตอนเหนือของสหรัฐ
ที่กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลกหลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงต้นเดือนก่อน
เนื่องจากว่าได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากการที่สวนสาธารณะใกล้บ้านของพวกเขา
เช่นเดียวกับชาวเมืองที่อาศัยอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะก็ได้รับผลกระทบนะครับ
จากผู้เล่นหลายคนไปจอดรถยนต์กีดขวางการจราจร
โดยสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้ยื่นคำร้องให้ทางบริษัทผู้พัฒนาดำเนินการเพิกถอน
แต่ว่านับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
จึงตัดสินใจยื่นฟ้องต่อสารแทนครับ